เราก็ใช้สถานที่กลางแจ้งด้วย ก็ไม่สามารถที่จะนำเป็นเสนอ PowerPoint ได้
นี่กลายเป็นขึ้นไปนะครับแต่วันนี้มารับฟัง

จากการต่อสู้แล้วก็กลุ่มชาวประมงพื้นบ้านเนี่ย

โอเค เพื่อ เป็น
มีเรือที่วางท้องบ้างเรือหางยาวบ้างนะครับ

ประมงพาณิชย์จะมีบทบาทมากนะครับ

เพื่อผลักดันให้ให้เข้ามาเพื่อเพื่อได้เข้า
เนื่องเช่นการซื้อเรือคืน
การประกันราคาอะไรพวกนี้นะครับ
ก็ถึงระบบนิเวศที่นี่นะครับ
น้ำจะขึ้นหกชั่วโมงลงหกชั่วโมงทุกวัน
เนี่ยไปวางขวางน้ำไว้
แล้วก็ให้น้ำนี่พาไปนะครับ
ได้ออกกฎหมายออกมา
เพื่อให้ดูให้เพื่อให้เรือเหล่านี้
เชิญนักวิชาการจากประเทศนอร์เวย์ มา อ่า
มาสอนมาได้ใหม่จับได้เจ็ดกิโลต่อชั่วโมง
ซึ่งความลดของทรัพยากรในเริ่มมีภาคใต้นะครับ
และมีการรวมตัวกันยุคนั้นที่เหมือนพิธีกรบอกเมื่อกี้ครับ
แล้วก็ปีปี สี่สิบ เนี่ยเริ่มไปร่วมชุมนุมสมัชชาคนจน
ก็ไม่คืนให้แต่ตอนนี้
อันนี้คือในในส่วนของพาณิชย์นะ

เมื่อนี้ต้องแยกประเภทด้วยขึ้นทะเบียนเรือไปขึ้นต้อง
ค่าหัวผู้โดยสารลำหนึ่งเราสิบคนปุ๊บเราจะเสียหนึ่งพันเก้าเก้าบาท
ที่ตามเรื่องนี้ผมว่าก็ตามมานานเนาะ
ผมก็ผมบอกจริงสิบกี่เปอร์เซ็นต์ที่มันผิด
กี่เปอร์เซ็นต์ที่ไม่ผิดเนี่ยคุยกันสองปีกว่าแล้วนะ

ประมงพื้นบ้านกับประมงพาณิชย์นี่แตกต่างกัน
ของเราเนี่ยล่าแต่เรามีโอกาส
เครือข่ายชุมชนชาวประมงพื้นบ้านในนามของสมาคมสมาพันธ์ประมงพื้นบ้าน
ในการที่จะผลักดันหยุดยั้งต่อรอง

เป็นคนนักอนุรักษ์เป็นคนฟื้นฟูมาเป็นยี่สิบสามสิบพอพอให้หลังขึ้นมาก็คือเจ้าหน้าที่ไปจับ คือมัน
ไม่ได้รับความเป็นในนามของอันดามันน้องก็ขู่นิดหนึ่งว่าถ้า
ธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลเลย คือบางครั้งบางครั้ง มันจำเป็นเนี่ยพวกเรา แต่ตอน
นี้นะบอกข่าวที่ว่ารัฐมนตรีอธิบดี เราจะทำยังไง เราจะทำยังไงถึงให้อวนลากมันน้อยลง หรือเขาแก้ตาอวนให้มาก
ฐานนะครับ ถ้าเป็น ห้า นิ้วนี่ปัญหาปลาป่นมันจะหมดไปเองหรือเปล่า หมดไป มันน่าจะหมดครับ
มันจะมันจะมีอีกอันหนึ่งที่บังคับปลาป่นได้นะครับ
คุณอาทรคือมาตรา ในระดับ

เป็นพรรคของพี่น้องประชาชนอ่านะครับก็เชิญ แต่ห้าร้อยเนี่ย กลับเข้าฝั่งขายปลาได้ห้าร้อย ในทะเลเนี่ยอยากจะให้สะท้อนไปจากข้างล่างเนี่ยขึ้นข้างบน เพราะมัน สาม

ด้วยกันที่เป็นปัญหาจาก จากได้ทั้งเป็นเรือประมงพื้นบ้านและ
ดีอยู่แล้วเป็นประโยชน์อยู่แล้วนะครับผมก็อยากจะมาเสริม
ก็อยากจะพูดในเฉพาะของจังหวัดภูเก็ตซึ่งผมมีประสบการณ์ตรง
ชาวบ้านต้องฝ่าฝืนก็เพราะว่าเขาอยู่ไม่ได้นะครับ
ต้องจำกัดด้วยแรงงานพม่าต่างด้าวที่มาหาล้าง
ลงบันทึก ลงบันทึกว่าไปแต่ละครั้งจับปลาได้เท่าไหร่
ภาพของภาครัฐเนี่ยทุกคนน่าจะเห็นเหมือนกัน
ใช่ไหม อันนี้เห็นเหมือนกันนะครับ ใช่
ความไร้ประสิทธิภาพของภาครัฐเนี่ยไม่ว่าคุยกับ พาณิชย์
หรือว่าพื้นบ้านเนี่ยทุกคนเห็นเหมือนกันหมด
วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ
ผมมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่
คุณจะต้องผลักดันกฎหมายระดับชาติแล้ว
อย่าลืมนะครับ คุณโรมคุณปริญญาเนี่ยที่เป็นสสเนี่ย
หน้าที่ก็คือไปช่วยผลักดันกฎหมายระดับประเทศ